มาดูเรื่องของคุณป้าท่านนี้หน่อยค่ะจะไปยังไงดีคะเนี่ย
แล้วก็ความเป็นธรรมอยู่ตรงไหนมีคำอธิบายให้หรือไม่นะคะ
ที่เชียงใหม่คุณป้าบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกจับคดียาเสพติด
แต่ตำรวจยึดรถกระบะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยยึดไปด้วย
บอกจะเอาไปตรวจสอบยึดไปคุณป้าก็พยายามไปร้องหน่วยงานนี้หน่วยงานนั้น
บอกว่าจะต้องเอารถคืนมาไปร้องไฟแนนซ์ด้วยนะก็ไม่ได้รถคืน
แต่สุดท้ายเนี่ยไปเจอรถค่ะไปเจอรถของตัวเอง
เป็นเครื่องมือทำมาหากินของพ่อค้าขายหมูคนหนึ่ง เอางงสิคะ หืม
ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงรถของกลางไปเป็นเครื่องมือหากินของพ่อค้าขายหมูได้ยังไง

เขาบอกเขาจำได้หมดทั้งสีทั้งรูปร่างทั้งทะเบียนมันก็คงไม่ผิดคันนะคะ
คุณป้าวิสุดาจันสุกค่ะขอความเป็นธรรมเรื่องนี้เลย
โดนจับคดียาเสพติดเมื่อกันยายนปีที่แล้ว
ตำรวจก็ยึดรถกระบะที่บ้านไปด้วย
โดยอ้างว่าเป็นรถของกลางจะเอาไปตรวจสอบ
คุณป้าก็บอกว่ารถคันนี้เกี่ยวอะไรด้วยถามตำรวจนะคะ
เพราะว่ารถเป็นชื่อสามีก็ใช้ทำมาหากิน

ตำรวจก็เอาไปแล้วก็ไม่คืนรถให้

ไปแจ้งสำนักงานยุติธรรมไปแจ้งอายการจังหวัดให้ช่วย
แต่ว่าก็ยังไม่ได้รถคืน
จนกระทั่งปลายปีค่ะสิบสี่ธันวาคม
คุณป้าสามีกับลูกชายก็ไปขายกล้วย
เห็นรถกระบะคันหนึ่งขับมามันเหมือนกับรถตัวเองมากเลย
พอไปดูทะเบียนอ้าวรถเราไปถามคนขับนะคะ

ก็ได้คำตอบบอกว่านายให้มาใช้แล้วก็ขับรถไปเลย
อ้าวเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
รถไปอยู่กับคนขายหมูได้ยังไง
พอไปถามกับทางภูมิกับสพหางดงได้รับคำชี้แจง
ออกมาบอกว่ารถคันนี้เป็นของกลางคืนให้ไม่ได้
หลังจากนั้นไฟแนนซ์มาทำเรื่องขอรับรถคืนไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นก็เลยไปเจอรถของกลางที่ตลาด
รถไม่ได้อยู่ในการดูแลของตำรวจแล้ว

ที่สำคัญรถเนี่ยสุดท้ายแล้วไปอยู่กับพ่อค้าหมูได้ยังไง
คุณป้าก็อยากจะได้คำอธิบายตรงนี้นะคะ

รถที่ใช้ทำงานรับเหมาก่อสร้างก็ไม่มี
ตอนนี้ก็เลยต้องมีอาชีพขายกล้วยแทน
ไฟแนนซ์ก็จะให้ชดใช้ค่างวดสี่หมื่น

ส่วนสามีนั้นเครียดมากกับเรื่องนี้ค่ะ
ถึงขั้นตอนนี้หนีไปบวชแบบไม่สึกแล้วด้วยค่ะ อ่าที่แรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นรถตัวเก่าเนาะพอดีลูกเบาแม่ผ่านเปิ้นขับรถมาเปิ้นเอารถมอเตอร์ไซค์ลงจากรถแม่ก็เลยบอกลูกเบาว่าลูกไปช่วยเปิ้นเอาลงเลยลูกเปิ้นคนเดียวเอาลงบ่ไหวหรอกลูกเบาก็ยังไปลงได้บ่
ตาสีตาสารถไม่มีใช้